มีกลุ่มเด็กแว้นคุณผู้ชมฮะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มากว่า สามสิบ คันและอายุก็ไม่ได้เยอะเลย ค่ะ
ขวบก็มีคุณผู้ชมสิบสามปีเนี่ยนะ
พอไปเจอตำรวจครับเปิดไฟไซเลนวิวอวิวอมาเนี่ย แตกฮือฮะ
กลัวตำรวจแตกคือแล้วมีคันหนึ่งพุ่งออกมาปรากฏว่ามีรถใหญ่มาชนเต็มๆเลย
หลบไปขวาปุ๊บโน่นเขาหนีหนีมาจากทางนู้นเลย
จังหวะนี้ จังหวะนี้มันเบรกไม่ทันแล้วปั้ง

โอ้โห
นี่ฮะโดนชนเข้าไปเต็มเลยคุณผู้ชมฮะ
เป็นกล้องจากหน้ารถพ่วงสิบแปดล้อบันทึกภาพขณะเกิดเหตุ
ตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมานี่เองคือกลุ่มวัยรุ่นเข้ามากันสามสิบคันก็ขี่มอเตอร์ไซค์บึ้นบึ้นบึ้นบึ้นกันมา

ทีนี้ตำรวจเปิดไฟไซเรนมาจากถนนฝั่งตรงข้ามอะจากนั้น
กลุ่มเด็กแว้นแตกฮือจะหนีตำรวจไง
จู่เด็กหญิงวัยสิบสามปีขับซ้อนกันมาซ้อนสามนะ
ขับพุ่งมาจากเกาะกลางครับ แล้วโอ้โหจังหวะนรกฮะคือเป็นจังหวะที่รถพ่วงขับมาทางตรง พุ่งชนเข้าไปเพราะเบรกไม่อยู่แล้วที่เกิด เหตุเจอคนเจ็บสามคนค่ะ อืม
เป็นเด็กหญิงวัยสิบสามปีคนแรกคุณผู้ชมฮะไปนอนอยู่ในร่องเกาะกลางถนนบาดเจ็บข้อเท้าซ้ายข้าง ข้อเท้าซ้ายนะผิดรูปเลยหัว แตกด้วยส่วนนี้อีกสองคนนอนอยู่กลางถนนฮะ โอ้โหก็เจ็บสาหัสไป ก็มีหัวแตกมีแผลถลอกตามตัว กู้ชีพกู้ภัยครับช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพัทลุง ค่ะ จุดเกิดเหตุคือถนนสายเอเชีย
นี่ฮะรถพ่วงคันนี้รถพ่วงนี่ก็กันชนหน้าพังเสียหายไปเหมือนกันค่ะคนขับชื่อว่าพี่เอกลักษณ์อายุ๔๐ปีเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยขับมาจากกรุงเทพฯมุ่งหน้าจะส่งสินค้าที่อำเภอหัดใหญ่สงขลาพ่อมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นมาแต่ไกลเลยนะพี่เขาบอกเห็นแล้วมีมอเตอร์ไซค์รวมตัวกระจุกกระจุกตัวอย
เขาเนี่ยพยายามเบี่ยงขวาหลบ แต่จู่ๆรถที่ซ้อนกันมาสามอะซ้อนสามกันมาพุ่งมาจากเกาะกลางแม่ตั้งตัวไม่ทันครับคุณชมพู่คุณผู้ชมฮะ เบรกไม่ทันเลยชนไปเต็มๆเลยครับไปฟังพี่เอกลักษณ์หน่อยฮะ ค่ะ เขาตั้งกลุ่มกันอยู่ซ้ายใช่ไหม ซึ่งซึ่งผมมาหลบหลบไปทางขวาพอหลบไปทางขวาเขามาจากทางนู้นนะ วิ่ง มาใส่ผม เต็มเต็มเลย เหมือนหนีรถ ฮะ อ่าแล้วก็พุ่ง พุ่งข้ามเลนมาเลย อืม
ส่วนทางคดีครับตำรวจจะไปตรวจสอบพยานแล้วก็กล้องวงจรปิดรวมไปถึงกล้องหน้ารถของพี่เอกลักษณ์คนนี้ด้วยนะ
แล้วจะสอบปากคำพี่เอกลักษณ์รวมไปถึงรอสอบผู้เสียหายครับหลังจากรอให้อาการบาดเจ็บดีขึ้นก่อนจะได้ให้การได้แล้วจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปครับ
รวมกลุ่มก็ว่าผิดแล้วซ้อนสามก็ผิดแถมไม่ ใส่หมวกกันน็อกวอน ตำรวจแล้วก็วอนผู้ปกครองดูแลหน่อยแล้วกันนะ คะใช่ครับ เออ ใช่ครับ